ประมาทละเลย ปล่อยให้เด็กเกิดอุบัติเหตุและถึงแก่เสียชีวิตมาเพื่อให้คุณตำรวจช่วย เหมือนไกล่เกลี่ยให้คุณแม่ ยอมให้คุณพ่อเข้าพบเพราะมันผิดข้อตกลงซึ่งสื่อก็ทราบอยู่มีการผิดข้อตกลงที่คุณแม่ไม่ให้คุณพ่อเข้าพบหรือใกล้ตัวน้องโดยที่คุณแม่กันกันกันอยู่ตลอดเวลาไม่ให้เข้าใกล้แล้วก็ไม่ยอมออกจากห้อง ซึ่งมันเป็นสร้างความกดดันให้กับคุณพ่อก็เหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้เยี่ยมจริงๆอะก็คืออยู่ในสายตา

ข่าวเสร็จแล้วคนก็ค่อยสาวเข้าไปค่ะคุณผู้ชมว่าเอ้าทำไมมันเป็นไปได้ยังไง
ที่เด็กสี่คนตกตึกลงมาพร้อมกันมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
เอาล่ะนะตอนนี้มันคืออุบัติเหตุนะคะ

ว่าจะมีข้อสงสัยใดจากทางฝั่งคุณพ่อก็แล้ว
แต่แต่ตอนนี้มันยังคืออุบัติเหตุอยู่
แต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่ข่าวตามก็คือว่าเริ่มเห็นใจเด็ก
เริ่มสงสารเด็กว่าตกลงมีปัญหาอะไรกันมากมาย
ระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วเด็กอยู่ในสภาวะแบบไหน

แต่จิตใจหลังจากนี้ต่อไปเป็นอย่างไรนะคะ
แล้วก็ทางรายการถามตรงวันนั้นคุณภาคภูมิจัดรายการนะคะ

ก็ยังมีความสับสนซับซ้อนในข่าวอยู่อีกหลายเรื่องทีเดียว

วันนี้มาตามกันต่อเพราะว่าคุณพ่อฮึดอีกฮึดหนึ่งค่ะ
ไม่ยอมแล้วคือบอกว่าจะได้เจอลูกก็ต้องได้เจอลูกสิ
นะแล้วก็หลังจากนี้คือลูกเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่กันแค่สามชีวิตเนี่ยนะ
เขาต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากพ่อเขาบ้างสิ
คือลักษณะการต่อสู้ก็ยังเป็นของเดิมนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าการไปแจ้งความการไปร้องเรียน

คืออาจจะต้องเดินไปถึงมูลนิธิปวีนาแล้วนะคะ
เพราะว่าทางตำรวจเองก็พยายามที่จะให้มีการไกล่เกลี่ยกัน
แต่ดูเหมือนว่าจะสำเร็จยาก
วันนี้คุณแม่คุณแม่ของเด็กเนี่ยนะคะทราบว่าเราจัดรายการเรื่องนี้
แล้วก็จริงทางทีมงานขอสัมภาษณ์คุณแม่ปฏิเสธนะคะ

ท่านหนึ่งคือคุณพ่อของเด็กมาด้วยแน่นอนนะคะ

อีกหนึ่งท่านเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของคุณพ่อ
ก็คือคุณชะนันรัฐแก้วเกิดวันนี้มาเล่าให้ฟัง

แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอื่นบางส่วนจะให้สื่อสารกับคุณพ่อให้ด้วย
เหนือจากนี้คุยกับทนายเลยดีกว่า
ว่าถ้าจะมีการต้องสู้กันจริงแล้วเอาเด็กเป็นศูนย์กลางนะคะ
ประโยชน์ของเด็กมันควรจะไปทางไหน

นิติธรแก้วโตสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

มาอีกครั้งแล้วนะคะทราบว่าเหนื่อยมาก
เหนื่อยค่ะเหนื่อยทุกคนเหนื่อยโดยเฉพาะพ่อเขา
เมื่อวานหมดหวัง หมดหวังถึงต้องเอาขนาดว่าเอาไป
เขาเรียกว่าไปทำบุญ ให้เรียกกำลังใจ อ่า
เราก็ถือว่าเมื่อวานครบเจ็ดวันของน้องที่เผาไป
เราก็บอกว่าตามประเพณีไทย ขอให้เขาได้ไปทำบุญ
พอเขาเข้าไปถวายสังขทานไปไหว้พระ
เขาดีขึ้นแล้วเขามีกำลังใจ
เพื่อนทุกคนบอกว่าเอานะพรุ่งนี้วันนี้แย่

คือสิ่งที่เราได้ช่วยเขาได้แค่นั้นแต่พอวันนี้

พอเขาบอกสื่อไปได้คุยบ้าง
คุยกับตำรวจซึ่งยอมรับว่าตอนนี้
ภาพของคุณพ่อซึ่งวีคแรกหรือสองสามวันแรกติดลบ
แต่ตอนนี้พอในสิ่งที่บางครั้งคุณพ่อได้ออกพูดมั่งแล้ว
เนี่ยหลาย ๆ ท่านมองเห็นได้ว่ามันบวกภาพลักษณ์ของพ่อไม่ได้แย่
เขาก็เลยมีกำลังใจเราพยายามสื่อสารว่า
เธอไม่ได้เป็นฝรั่งที่คนไทยมองแย่นะ
เขาก็เลยมีกำลังใจเพราะตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นฝรั่ง
ซึ่งคนมองว่าเขาเป็นฝรั่งขี้นก

ไม่มีความสามารถแต่ความเป็นจริงไม่ใช่
ถ้าเขาไม่มีทำไมเขาสามปีเขาสู้เพื่อลูก
จริงคือมันจริงมันเป็นข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะคะ

จริงแล้วก็ทราบว่าคุณพ่อมาอยู่เมืองไทยเป็นสิบปีแล้วนะคะ
แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันกับแม่ของเด็กเนี่ยก็เกือบสิบปี

ทำไมมันมีข่าวทำไมจะต้องกลัวเรื่องภาพลักษณ์อะไรด้วยคะ?

เป็นชอบนั่งบาร์มีผู้หญิงเยอะแยะ
อันนั้นคือสิ่งที่ทางคุณยายได้สื่อออกภาพลักษณ์คนอื่น
แต่ในส่วนของคุณพ่อเนี่ยซึ่งเราเป็นเพื่อนสนิท
โอเคในส่วนย่านที่คุณพ่ออยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เป็นย่านในส่วนของโรงเรียนร่วมฤดีโรงเรียนนานาชาติ
ย่านนั้นจะเยอะในส่วนของสุวรรณภูมิ ค่ะ
ซึ่งเรามองว่าเพื่อนต่างชาติทุกคนบ้านหมู่บ้าน Perfect เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่
ต่างชาติอยู่เป็นหลัก เพื่อนเขาทุกคนอะพอพอเลิกงานทุกคนไปกินอาหารทานอาหารเย็น
เบียร์คนละขวดกลับบ้านนอน มันถือว่าเป็นชีวิตปกติค่ะ
แต่คุณยายก็มองว่ามีเพื่อนผู้หญิงไปดื่มเหล้า
อย่าลืมว่าเพื่อนผู้หญิงมันไม่ใช่แต่ในระดับอย่างนู้น
อาจจะมีคุณครูที่เป็นผู้หญิงก็ทานกันส่วนใหญ่
คือเอาอย่างนี้ค่ะคือจะบอกว่าตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยคือถูกสื่อสารว่า
เอาพูดง่ายนะคะสัมมาเลเทเมามีผู้หญิงจะเลี้ยงลูกได้ยังไง

ทีนี้แต่พอมันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะเอาเบื้องต้นก่อน
คือดิฉันไม่ทราบว่าคุณแม่ของเด็กอยากจะพูดอะไร

ในขณะที่วันนี้มาเนี่ยก็ฟังครึ่ง
ฟังครึ่งนะคะเดี๋ยวเหตุและผลคุณผู้ชมลองตัดสินดู
แต่สิ่งที่คนสงสัยตอนนี้คือว่า
ถ้าเราเอาเด็กเป็นศูนย์กลางก่อนนะทนายเจมส์
เอาเด็กเป็นศูนย์กลาง

ว่าเขาอยากอยู่กับพ่อเขาหรือเขาอยากอยู่กับแม่

ในระบบของกฎหมายครอบครัวเนี่ยนะครับ ค่ะ
ไม่มีใครสามารถที่จะลาออกจากตำแหน่งพ่อ
ตำแหน่งแม่หรือตำแหน่งลูกได้นะครับ

เขาพยายามจะไกล่เกลี่ยก่อน
เพื่อให้สภาพครอบครัวกลับเข้ามาอยู่ในสภาพครอบครัวได้
เว้นแต่ มันไปไม่ได้จริงๆ อืม อืม

สารท่านก็จะวางมือและใช้เครื่องมือทางกฎหมายนี่แหละ

ไม่ได้มองว่าใครมีฐานะดี
แล้วจะมีสิทธิ์ได้เลี้ยงลูกไม่ใช่

สองให้ความอบอุ่นได้ไหมนะครับ

ประการที่สามเลยเด็กมีความสุขหรือเปล่า

อันนี้มันเป็นแนวทางการพิจารณาของศาลอยู่แล้ว

ใช่ไหมคะไม่ว่ารูปแบบครอบครัวจะเป็นแบบไหน

คือที่ฉันถามอันนี้ไม่ว่าครอบครัวจะแบบไหน

เวลาคนมองเข้ามาในข่าวนี้พ่อกับแม่ไม่ดีสักคนเลยนะ

ทีนี้ก็เลยจะถามว่าเวลาสารท่านพิจารณาเนี่ย
คือถ้าดูอย่างที่ทนายเจบอกนะคะเลี้ยงเองไหมให้ความอบอุ่น
หรือเปล่า คือศาลก็แปลว่าศาลต้องถามเด็กเหรอคะ ครับ เอ่อศาลท่านจะมองในภาพรวมครับ ถามเด็กอย่างเดียวเนี่ย อ่า

จะเกิดกรณีอย่างนี้ครับ บางครอบครัวเนี่ยใส่ข้อมูลให้เด็กจนติดลบกับอีกฝ่าย

เพราะเด็กคนนี้จะเกิดมาในลักษณะที่อคติกับพ่อหรือกับแม่
นะครับแล้วจะกลายเป็นเด็กมีปัญหาในอนาคต
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งอย่างหนึ่งคือ
ไม่ควรพูดแง่ไม่ดีของอีกฝ่าย ให้ลูกฟัง
แต่ทีนี้เท่าที่ได้ยินข่าวมาก็ เป็นประมาณนั้น
คุณแม่จะใส่ลูก คุณพ่อพยายามจะบอกว่า

แม่สอนให้ลูกไม่ชอบพ่อไม่ชอบพ่อ

คุณแม่ทั้งคุณแม่ทั้งคุณยาย

พ่อทิ้งพ่อไม่รับไม่ดูแล

ซึ่งมันเป็นเป็นอย่างที่เราเห็นตรงเป๊ะ ครับ
เด็กสุขภาพจิตเด็กดอบลง

คือพ่อกับแม่เด็กใช้ชีวิตร่วมกันเก้าปี

แล้วก็ตลอดสามปีนี่ก็คือต้องสู้กัน
เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการดูแลลูกใช่ไหมคะ

แล้วเนี่ยนะคะตามข่าวคือสารชี้แล้วว่าพ่อและแม่ร่วมกันดูแลบุตรถูกไหมคะ

แล้ว สารชี้ตั้งแต่ปีไหนคะ?
Which year that is the court said the final that you enjoy have the fifty percent to take care each other is which year? twenty sixteen. รู้สึก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า น่าจะเป็นเดือนสิงหาหรือเดือนตุลา
แล้วก็สารก็ชี้ตั้งแต่ต้นหลังจากที่แบบแยกกันอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ในช่วงระยะเวลาสักปีสองปีหลังมานี้ก็คือไม่ได้เจอลูก

ไม่เจอลูกโดยที่เหตุผลของแม่ บอกว่าอะไรคะ

หลบเลี่ยงเท่านั้นค่ะหนีเอาหลบลูกเอาไปเลยเลี่ยง
อย่างรู้สึกว่าทางทนายไปติดต่อทราบว่าอยู่ที่ไหน
ทนายไป ก็เปลี่ยนที่อยู่บ้าง
เปลี่ยนห้องอย่างที่เขาอยู่ปัจจุบันก็เปลี่ยนห้อง
หรือพอเขารู้ทนายบอกว่าลูกที่นี่เขาไปกับทนาย
ไปกับทนายปุ๊บคุณยายออกมารับ
พอรู้ว่าคุณพ่อไปอ๋อลูกไม่ได้อยู่ห้องนี้
ลูกไม่ได้อยู่ห้องนี้ก็คือพยายามเลี่ยงตลอดเวลา

โรงเรียนลูกเรียนเรียนอยู่ที่เทพลีลา
พ่อก็พยายามไปไปหา

ลูกคนที่สอง เขารู้สึกเขาจะเป็นคนเดียว

บอกว่าป๊าป๊ามาได้แต่ว่ารีบกลับเถอะ

ถ้าแม่มาถามครูรู้ว่าลูก้าเห็นพ่อ
อย่างเช่นไม่ให้อยู่ด้วยไล่ออกจากบ้าน

ทำให้กลายเป็นเด็กเองก็ห่างจากพ่อ
แล้วคุณแม่คุณพ่อมีเจตนาที่จะ support
เคยถึงขนาดในส่วนก่อนที่จะหนีไปเนี่ย
เคยเช่าบ้านให้อยู่เดือนละหมื่น
เพื่อที่จะเอาลูกไปเลี้ยงเพราะแกทำงานจันทร์ถึง ศุกร์ ค่ะ

ครับ ครับ เพราะคุณพ่อก็ยังให้เงินบ้าง ให้เช่าบ้านให้อยู่

ขอย้ายห้องเถอะนะไปอยู่ใกล้คุณยาย
อาจจะเป็นที่นี่ ที่ปัจจุบัน ครับ

แต่ขอพบลูกนะกลายเป็นว่า ปฏิเสธ
เหมือนวิ่งหนีไหมไม่คือถ้าอยากจะพบลูก
คุณพ่อบอกเขาบอกว่าให้ไปแปดพันอ๋อให้ได้รับได้แต่ไม่ให้เจอลูกนะอะ เรียนเรียนลองแทรกขออนุญาตแทรกคุณ สุนันท์รัตน์แบบนี้นะคะ คือ ตอนที่แยกกันก็ขึ้นศาล ศาลท่านก็ให้สิทธิ์ทั้งสองฝั่ง ค่ะ ครับ
แต่ทีนี้ในทางปฏิบัติไม่ได้เป็นแบบนั้น
แล้วก็ลักษณะที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้เจอลูกเนี่ยคือ

คือพาหนีพาหลบไม่บอกไม่กล่าว

แต่ว่าไม่ใช่พ่อกับแม่ไม่ติดต่อกันยังติดต่อกัน
ติดต่อไม่ได้โดยตรงนะคะพยายามผ่านทนาย

คุณแม่เหมือนกับว่าตอนที่ว่าได้ได้สาร

คุณแม่ศาลมันต้องมีการนัดไปทั้งโจทก์และจำเลย
ครั้งที่หนึ่งก็แล้วไม่ไป
ทนายส่งเอกสารให้รับทราบ
ครั้งที่สองส่งเอกสารไปรับทราบ
สามครั้งกลายเป็นเขาเรียกว่าการอ่านรับหลัง

เดี๋ยวตอนที่สารบอกว่าให้ดูแลสองคนนี้คุณแม่ไม่ไปฟังเหรอ?

ล่าสุดคุณพ่อบอกฉันเอาเอกสารไปกับนายว่าฉันมีสิทธิ์โทษกับคุณ

ก็ฉันไม่ไปศาล ศาลจะสั่งได้ยังไง อืม อืม

ศาล เด็กและเยาวชนเนี่ยมีวิธีปฏิบัติที่ไม่เหมือนกับ ศาลแพ่งโดยทั่วไป

ผมไม่รู้ในเนื้อหาของคดีนะ
อันนี้ผมพูดในภาพรวมนะครับจ้ะค่ะ

มีข้อตกลงกันแล้วว่าจะ ให้สิทธิ์เยี่ยมถูกไหมครับ
ต่อให้ไม่มีข้อตกลงกฎหมายก็ให้มีสิทธิ์เยี่ยมอยู่แล้ว
ไม่ว่าฝ่ายไหนจะมีอำนาจปกครองก็ตาม
แต่ที่น่าสังเกตก็คือเขามีอำนาจปกครองทั้งคู่
วันนี้พ่อมีสิทธิ์จะไปหาลูกเนี่ยได้ทุกเวลานะครับ

ถ้าแม่พยายามกิดกันลักษณะนี้
โดยปกติแล้วเขาจะร้อง
ขอให้เพิกถอนอำนาจปกครอง ใช่
แล้วก็ขอใช้อำนาจปกครองแต่เพียงฝ่ายเดียว

สิทธิข้อสองที่บอกว่าพยายามเลี่ยงหลบหนี

แต่จริงเขาต้องได้ตั้งแต่ตอนเมื่อรู้สึกจะจำได้ว่า
จริงพอสารบอกให้ให้รับรองบุตรแล้ว
แล้วข้อสองบอกว่าถ้าคุณแม่หลังจากรับรองบุตร

ถ้าคุณแม่ปฏิเสธเลี่ยงหลบหนี

คุณพ่อยังไม่ทำคุณพ่อเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวนะคะ
คุณชนะรัฐดิฉันเอาขอยืนยันหน่อยว่า
คือสารท่านตัดสินแล้วจริง
แล้วสารท่านก็ชี้ว่าพ่อและแม่ห้าสิบห้าสิบใช่ไหมคะ

แล้วก็ตอนที่สารท่านอ่านแม่ไม่ได้ไป

ไม่ได้ไปฟังไม่ได้ไปฟังเองถือว่าไม่รับรู้ได้ไหมไม่ได้ครับ

คือในกรณีที่จะอ้างได้ก็คือมีเหตุขัดข้อง
แต่นี่คือเขาทราบเขารู้นะแต่ไม่ไปเอง

กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้เลยว่า
ขั้นตอนแรกก่อนเขาจะเรียกให้มาคุย

ใช้ไม้อ่อนก่อนนะครับในทางกฎหมาย

คือไม่ทราบรู้แต่ว่าล่าสุดคือเขาไม่ไปเลย

มีเอกสารแต่มีแน่นอนค่ะ วันนี้ไม่ได้เอามาแต่มีนะ

หลังจากรับรองบุตรถูกต้องตามโดยชอบธรรมแล้ว
ถ้าคุณแม่ข้อสองว่าถ้าภายใน สามสิบ วัน
ทางคุณแม่หลบเลี่ยงเอาเด็กนี้ต่าง

เพื่อทอดถอนหรืออะไรประมาณ นั้น อ่า ถอนเพิก

ซึ่ง คุณพ่อโดยจริงๆเราก็ไม่อยากจะพูดว่าครับ

จริงคุณพ่อไม่อยากให้ถึงขนาดนั้น

ด้วยความสื่อสารของทนายท่านเก่า

คุณพ่อก็เลยไม่ทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์ตรงนั้น

มันก็เลยมาประเด็นว่าณวันนี้คุณพ่อเลยจะต้องมาใช้สิทธิ์ข้อสอง
เพราะคุณ แม่เริ่มปฏิเสธอย่างเห็นเด่นชัด ครับ
เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยนะคะที่ไปพบตำรวจเนี่ยนะคะ

คือต้องการสิทธิ์นี้แหละที่จะบอกว่านี่ไงสารท่านสั่ง
และนี่ไงสิ่งที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วว่า

ดูแลไม่ได้ใช่ไหมคะจนเกิดเหตุ

ซึ่งพอไปเจอตำรวจตำรวจให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่ทราบกันตำรวจท่านเองไม่มีอำนาจในการตัดสิน

ตำรวจสามารถที่รับเรื่อง

ตำรวจคือหน้าที่ของแต่ละท่านของหน่วยงานต่างเนี่ย

คือจริงถ้าสมมุติมันมีลักษณะการกำหนดไว้อย่างนี้อยู่แล้ว
ที่จะไปร้องต่อสารแล้วก็บอกให้ศาลเรียกคุณแม่มาตกลง
กันได้เลยคะ เอ่อสองสองเคสนี้มันแยกกันนะครับ คดีอาญาเนี่ยเขาไปร้องหาว่าแม่เนี่ยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อ๋อเหรอยังไงฮะ

อันนี้จากจากคดีที่เกิดเหตุใช่ไหมคะอันนี้หนึ่ง
แต่แล้วเขาจะเอาหลักฐานตรงนี้ถูกป่ะ
ถ้าผมเดาไม่ผิดนะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
พี่ก็จะเอาหลักฐานตรงที่ไปแจ้งความไปประกอบในคำร้อง
ขอให้เพิกถอนอำนาจปกครองบุตร
อันนี้ใช่ค่ะวันนี้คือเราเดินเดินอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยสองทาง อย่างนี้เลยค่ะควบคู่กันไปเลย
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะคือมันก็จะยากตรงนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอาว่ากันตรงนะคะ
คือถ้าตลอดระยะเวลาหลังจากสารตัดสินในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
ถ้ายังคุยกันไม่ได้แล้วยังไม่ได้เจอหน้าลูก
รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะง่ายหรือเปล่า
เพราะว่าต้องยอมรับความสูญเสียกับลูกคนเล็กที่เกิดขึ้น

และยิ่งพอเป็นข่าวพอเป็นข่าวปุ๊บ

คุณผู้ชมยากขึ้นเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรียนขอตั้งทงไว้ก่อนเลยว่า
ฉันไม่สนใจคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกยังไงนะคะ
เอาว่าวิธีการที่พ่อแม่มีสิทธิ์จะทำ
แต่เอาเด็กเป็นหลักก่อน
นะคะ ใครอาจจะผิดหวังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้

เด็กเขาต้องรับรู้ขนาดไหนคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
แล้วตอนนี้ร่างกายก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์
เพิ่งเสียน้องไปแล้วถ้าต้องมาเจอแบบนี้

ที่เด็กสามคนนี้ไม่ต้องรับอะไรที่กดดันมากไปกว่านี้แล้ว

เปิดด้วยภาพเด็กพอดีนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้
คือเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะคือดิฉันไม่ทราบหรอกว่า
มีความบาดหมางอะไรมากมายกับคุณแม่
คุณพ่อดีจริงอย่างที่ว่าไหมคุณแม่ดีจริงอย่างที่พูดหรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่แน่ทุกอย่างที่พ่อและแม่ทำตอนนี้ถึงเด็กหมดเลย

คือใครก็แล้วแต่เพราะเขารักทั้งคู่นี่ใช่ไหมคะ

ถ้าสมมุติลองคุยกับลูกลูกเขาอาจจะยังอยากอยู่กับแม่ก็ได้นะ
ไม่ได้อยากไปอยู่กับพ่อก็ได้นะเตรียมใจไว้เผื่อไหมคะ
ถ้าพวกแล้วของคุณจะตายในจุฐาทั้งมีข้อมูลว่า
ผมจะไม่อยากอยู่ด้วยคุณฉันอยากอยู่ด้วยคุณ

ฉันจะเธอรู้เพราะเราไม่สงสัย
ทำไมพวกเขาจะไม่ต้อง
The mom, but with social security next to her. คือเขาบอกบอกว่าอ่าเข้าใจว่าถึงเวลานั้นจริงๆช่วง

ที่เมื่อเกิดการตัดสินเขาก็รับได้
แต่เขาเข้าใจว่าเด็กอยู่กับ

แต่ว่าจริงเด็กเองก็ต้องการทั้งพ่อทั้งแม่

ขอแหละว่าให้เด็กไปอยู่กับสื่อกลาง
เพื่อไปบำบัดทางด้านจิตใจก่อน
แล้วลองย้อนกลับมาถามเด็กใหม่อีกครั้งว่า
คำคำคำถามครั้งไม่ได้ว่าตัดสินแค่ครั้งเดียว
ให้ครั้งแรกให้เขาเขาตัดสินก่อน

เด็กจะพูดว่าไงลองลองลองดูตรงนั้นไหม
เพราะว่าเขาบอกเป็นไปได้ที่ว่าเด็กอาจจะอยู่คุณแม่ความคุ้นเคย
เขาผูกพันกว่ากว่ามักจะอยู่คุณพ่อสามปี

เหมือนให้เวลาเด็กลองปรับตัวอีกสักนิดดีไหม
ดูจะค่อนข้างกังวลกับสภาพจิตใจลูกมากนะคะ

คือไม่เป็นไรถ้าสมมุติเด็กจะบอกว่ายังอยากอยู่กับแม่
ก็ลองไปใช้วิธีอื่นด้วย

หนึ่งเขาอยากให้สื่อกลางเอาลูกไป take care ด้านฟื้นฟูด้านจิตใจก่อน
เพราะว่าเด็กเจอปัญหาที่พ่อแม่เลื้อรัง

เอาลูกหนีเด็กรับรู้อย่างที่ทนายบอกครับ

ปุ๊บพอตื่นขึ้นมาพ่อแม่มาทะเลาะกันอีก
แล้วยังไม่รู้ว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเด็ก
เด็กอาจจะทราบหรือเปล่าว่าน้องคนเล็กเสียแล้ว
คือเราไม่รู้แต่คุณพ่อไม่พูดแน่นอน ครับ
เลยทำให้เขาเด็กเขาห่วงลูกเขา

ต้องไปสู้กันจริงเพราะว่าอย่างหนึ่งคือสู้คดีอาญา

แล้วก็สิ่งที่สู้นี้ก็จะไปอยู่ในศาล

ลักษณะการสู้กันในศาลทนายคือ เด็ก ครับ
เด็กต้องขึ้นศาลแน่ ครับ
โดยสารท่านจะมีวิธีถามเด็กไงคะ?

ถ้าต่างฝ่ายต่างยอมกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้เนี่ย
ทั้งสองฝ่ายจะสาดโคลนใส่กันเลยครับ
เอาข้อไม่ดีของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเล่าให้ศาลฟัง
เพื่อให้ศาลเชื่อตัวเองว่าตัวเองดี
แล้วก็มีศักยภาพในการเลี้ยงดูบุตร

ลูกไปรับรู้ในส่วนนี้นะฮะเพราะฉะนั้น
เนี่ยวิธีการพิจารณาในศาลเนี่ย
ทนายทั้งสองฝ่ายจะไม่ใส่ชุดคุย

เพื่อว่าในคดีลักษณะแบบนี้

เขาจะต้องผ่านถามผ่านนักจิตวิทยา
จะไม่ให้ทนายถามตรงเลย

จะเป็นทนายที่ไม่ใส่ชุดคุย

ผมอยากรู้อย่างนี้ท่านช่วยไปถามน้องหน่อย

จากทางฝั่งทนายโดยตรงใช่ไหมคะ

เพราะว่ามันจะรุนแรงแน่เวลาสู้กัน
แล้วเวลาสมมุติสืบจากตัวพ่อตัวแม่

เพราะฉะนั้นเด็กเขาจะได้แค่คุยกับนักจิตวิทยา

ถ้าหนูต้องเลือกระหว่างอยู่กับพ่อกับแม่

เขาจะใช้วิธีการเออสอบถาม
หนูอยู่กับพ่อมีความสุขประมาณไหน
อาจจะให้เป็นเรื่องการให้คะแนนอะไรอย่างนี้

ไม่จำเป็นต้องไปถอนเรื่องของอำนาจปกครองบุตรก็ได้

ขอให้ศาลบังคับให้เขาปฏิบัติตาม

พอเขาไม่ปฏิบัติตามสัญญา
ศาลก็จะมีวิธีการก็คือออก หมาย กักขังอือฮึ
ขังแม่นะ อ้าวแล้วลูกเขาจะอยู่กับใครคะ ถูก
ก็ขังจนกว่าเขาจะยอมส่งมอบลูกให้ครับ
คือบังคับที่แม่เพราะคุณละเมิดสิทธิ์ของพ่อเขาใช่ไหมคะ
ในบางเคสเนี่ยออกหมายในบางเคสเนี่ยผมเล่าให้ฟัง
เอาลูกไปบอกว่าเอาไปแค่เสาร์อาทิตย์แล้วเดี๋ยววัน จันทร์เอามาส่ง อา

เขาก็วิ่งไปที่ศาลเพื่อที่จะร้องขอให้ศาลเนี่ยไต่สวนฉุกเฉิน
สารก็ออกหมายเลยไม่มอบฉันจะขังคุณแล้วนะ
เขาเลยต้องยอมส่งเด็กให้ ไม่งั้นจะ ถูกขัง อื ม
คือมีโทษ เพราะศาล มี โทษ ถูกครับ ไม่ใช่เรียกว่าโทษอย่าเรียกว่าโทษเรียกว่าการกักขัง
กักขังกักขังคือเมื่อไม่ทำตามที่สารสั่ง

ในการเหมือนกับบังคับใช้กฎหมายว่าคุณต้องทำ

แต่เราก็มีการไต่สวนฉุกพิเศษได้

ลูกเขาต้องการเคสพิเศษตอนนี้

นี่ก็ถึงได้ว่าวันจันทร์จะเร่งขอ ขอยื่นครับ
เพื่อไต่สวนพิเศษหรือเปล่า
คือถ้าคุณแม่เด็กนะคะ
ถ้าคุณแม่เด็กได้ดูรายการอยู่ตอนนี้นะคะ

ที่เราติดต่อไปกลับมาได้เลยนะคะ

ในโรศัพท์
ชาลิด่าบ้างกว่า
How often, how many time that is a accident and then uh, น้องเล็ก die how many time?

ไม่ใช่๓๐นาทีหรือ๕นาที
ได้เจอกันน้อย

Can spend five minutes, six minutes, no thirty second or five second. ได้เจอน้อย น้อยน้อยมาก

ถ้ารวมแล้วก็คือเจ๋ง
ได้แค่สองครั้งในระยะเวลาสิบเจ็ดวัน
เพราะครั้งนั้นจะเป็นคุณยายคุณแม่ที่อยู่
ที่อยู่ด้วยเลยเขาไม่ได้อยู่เลยไม่ได้นาน
แต่ที่นานๆจริงแค่สองครั้ง อืม
ประมาณสองครั้ง แล้วได้คุยกับแม่เด็กนะคะนับตั้งแต่
อยากคุยกับแม่เด็กอยู่ไหม Okay, she asked the question that.
พ่อไม่ค่อยคุยกันตอบแทนได้เลย
แล้วจริงคุณพ่อยังอยากคุยกับแม่เด็กอยู่ไหม
เขาบอกตัวคุณพ่ออยากคุยกับคุณแม่ อยากคุยต่อ

อย่าสู้กันเลย ตอนนี้เอาโฟกัสไปช่วยว่าเราร่วมช่วยกันอืม

อยากจะเหมือนว่าถ้าคุยกันได้ก็จะคุยกัน
เออจริงเดี๋ยวนะคะ
คือบางเรื่องที่ฉันถามมันเป็นเรื่องค่อนข้างจะแบบ
เป็นในครอบครัวนะคะขออภัยนะคะ
คือจริงจริงแล้วเนี่ย
สาเหตุที่แม่ไม่ให้เจอลูกเนี่ย

คือพ่ออันตรายหรือเอาชนะกันอยู่

คือถ้าถามถามคุณพ่อเองหรือถามพวกเพื่อนๆที่ที่ตอบแท

ถ้าเพื่อนตอบแทนสาเหตุที่ไม่ให้เจอคือเรื่องเงิน

เพราะว่าทุกครั้งคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ให้เงินอย่างเช่นละ แปดพัน หรือ หมื่นสองพัน เนี่ย
แค่นี้ไม่พอให้เงินก็จริงแต่ฉันไม่เจอลูก
แล้วมันจะมีประเด็นอีกมองว่าคุณแม่มองว่า
ถ้าให้เด็กอยู่กับคุณพ่อแล้วล่าสุดมันเกิดเรื่องกัน
คุณพ่อเคยจะขอคุยผ่านทนายไปว่าครับ
ขอให้มาเซ็นเอกสารเพื่อทำพาสปอร์ต
เพื่อเด็กที่จะได้ไปเยี่ยมญาติทางคุณพ่อเพราะมีพี่สาวปู่ย่าตาปู่ย่าลุงอะไรที่ไปอยู่ทางนู้น
แต่ถ้ามองประเด็นอย่างเพื่อนมอง คุณแม่กลัวว่า
คุณพ่อเอาลูกไป เอาลูกไปไม่เอากลับมา อืม อืม
เพราะคุณพ่อเคยพูดว่าฉันเลี้ยงลูกได้ฉันดูแลลูกได้
แต่ฉันจะไม่ดูแลเธอนะเพราะเธอโกหกฉันหลายครั้งหลายเรื่อง
ถ้าเธอคิดว่าเธอดูแลแต่ถ้าถามพี่
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนใจดำที่จะไม่ให้ความช่วยเหลือเมียเขา
คงไม่ใช่ขนาดนั้นอย่างน้อยเขาก็ต้องมองว่า
ต้องให้บ้างเพราะแม่เองก็ดูแลเด็กถูกไหม

ใช่ไหมคะเพราะเขาต้องรู้ว่าคุณพ่ออยากจะได้ลูกไปเลี้ยงแน่นอน

แต่รับฟังได้ถ้ากลัวว่าพ่อจะเอาลูกไปเลย
แต่ทีนี้เรื่องเงินเดี๋ยวนะคะ
ถูกมองว่าไม่แน่ใจว่าจะสามารถเลี้ยงลูกได้ดีไหม

แต่ว่าคุณพ่อก็ดูก็ไม่ใช่จะไม่หยิบยื่น

คิดว่ามันยังไง

บาดหมางหรืออะไรยังไงไหมคือแท้จริงคืออะไรคะ?
คดีอาญาเนี่ยผมผมเชื่อว่าน่าจะเป็น การวางเกมอย่างหนึ่งเพื่อที่เอาคดีอาญามาขู่
ว่าถ้าไม่ยอมตามที่ผมบอกอาจจะติดคุกแต่ตารางนะเพราะผมไปแจ้งความไว้แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดคุณยอมในคดีแพ่งเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ติดใจเอาความ
ในฐานะที่ผมเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายคนนึง ไม่ติดใจเอาความแล้วก็ให้ศาลรอลงอาญาอะไรอย่างนี้นะฮะ
คราวนี้ อย่างหนึ่งที่เป็นห่วงคือการใช้เด็กเป็นตัวประ
กันเนี่ย ใช่ใช่ผม ผมผมเป็นห่วง ทนายดูอึดอัด ดูอึดอัด เราเข้าใจ
จิตวิทยาของเด็กครับ ห่วงความรู้สึกของเด็กมาก นะครับ
เพราะถ้าเด็กถูกกดดันอย่างนี้ จะถูกกดดันด้วย ด้วยเด็กอยากจะหาพ่อ ใช่
แต่บางทีถูกแม่ กำราบไว้ อาจจะตั้งเงื่อนไขไว้หลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราไม่รู้ นะครับ
ต่อให้บอกว่า พ่อเลวไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเชื่อผมนะครับ
เป่าหูลูกยังไงเนี่ย ยังไงลูกเขาก็รักพ่อเขา
เพราะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นว่ามันลาออกกันไม่ได้ตำแหน่งพ่อแม่ลูกเนี่ย
แล้วก็จริงแล้วช่วงเวลา สองถึงสาม ปีไม่ได้ไม่ได้นานเกินไปนะคะ
มันก็ไม่ได้นานแล้วมันก็ไม่ใช่
ที่เขาจะกลับมาหาพ่อได้อย่างแบบ
เพราะอย่างวันนี้ไปเยี่ยมน้องลูก้าร้องร้องจะตามพ่อกลับนะ

Because ลูก้าเขาอยู่ตอนที่อยู่กับพ่อเขาพูดภาษาอังกฤษสื่อสารกันรู้เรื่อง

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวลองหาวิธีที่พอจะเป็นไปได้
เดี๋ยวเราลองมาไล่เลยนะคะว่าอันนี้ลองทำหรือยังลองทำเนี่ยขออนุญาตนะคะ

แต่เชื่อว่าตั้งแต่ตอนที่มีเหตุการณ์นี้
แล้วคนเริ่มเข้าไปหาว่าสาเหตุของครอบครัวนี้คืออะไร

คุณแม่ยังยืนยันที่จะไม่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะคะ

เมื่อวานเราก็บอกโอเคก็คุยกันคนคนเคยอยู่ร่วมกัน
ยังไงก็ซื้อของไปให้ลูกแล้วก็ซื้อให้คุณแม่คุณยายคุณตาเขาอาหารการกินไป
แล้วก็คือคุยดีหันหน้าคุยกันเข้าไปสวัสดีเขาอะไรถามเขา
เขาก็ทำเขาบอกเราว่าเขาทำแล้วเราก็ได้ยินนะเราได้ยินว่าเขาทำ
ออกมาจะกลับมายังไงก็ลาเขาว่าดูแลตัวเองด้วย โชคดีนะอะไรประมาณนี้อืม ค่ะ

เขาก็ยอมแล้วไงต่อทนายเจมส์มีวิธี
แต่ก็มีบางเคสที่ไม่ไปก็มี
มีความชำนาญที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางให้
แต่ปัญหามันเกิดอย่างหนึ่งคือแกไม่ยอมมา
นี่ประเด็นว่า ไม่ ยอม มาไม่ยอมพูด ไม่ยอมทำตาม เพราะฉะนั้นต้อง ใช้ไม้แข็งไงผมถึงบอกว่า ใช่
นี่คือสิ่งที่คุณแม่เป็นอยู่ณปัจจุบัน
ผมถึงบอกไงว่าให้คุณใช้ไม้แข็ง
คือร้องขอให้ศาลเนี่ยท่านออกหมายกักขัง

แท้จริงแล้วคือแค่อยากให้เขามาฟัง

ผมจะบอกให้นะร้องให้กักขังเนี่ย
อ๋อเหรอ เพราะไอ้นั่นยอมความกันไม่ได้พี่
จริงเราก็เคยพูดว่าคุณพ่อเองบอก

นะถ้าตอนเขาเอาให้ฉันได้เห็นลูกบ้าง
ให้ได้เจอกันบ้างแต่มาถึงปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แล้วอะ
คือถ้าสมมุติสรุปจากที่ทนายเจมส์บอกเนี่ยคือแบบอ่อนๆเนี่ยคือไปกันทั้งหมด

จะไปตรวจสภาพจิตใดก็แล้วแต่พาลูกไปพ่อแม่ไปด้วย
หรือถ้าแข็งหน่อยก็ยังไม่แนะนำให้ใช้อาญานำใช่ไหม

เพราะพี่คิดว่าคนถูกฟ้องในคดีแพ่งเนี่ย
โกรธไหม และนี่เป็นคดีอาญาครับ มันจะใช่ อ่าแล้วยอมความไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ถูกครับเขายิ่งจะโกรธเข้าไปใหญ่อีก

มันก็ลำบาก ไม่ควรเดินเกมนี้เลยตั้งแต่ตั้งแต่แรก ครับ อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวเราปรึกษากันต่อ
เราก็สงสารหาวิธีแก้ให้เขาทั้งสองฝ่าย
คือพี่กดเข้าใจแม่เขานะ แต่แต่คดีอย่างนี้ไม่
คดีอย่างนี้ไม่ถึงกับ
จะต้องติดคุกหรอกแต่มีวิธีอยู่นะครับ โอเค
มันยังพอไปได้อยู่แต่ว่า ต้องหันหน้ามาคุยกันไง โอ้ย อ่า

ว่าลูกเขาจะดูหรือภรรยาเก่าเขาจะดูหรือใครจะดู

คุณพ่อลองพูดหน่อย Okay, the last one minute, if you want to say something to your ex, to your or your children.

ไม่ได้น้อยไม่ได้มากอยู่แต่เรียกร้องเอาลูกทั้งสี่คนมา

คนทั้งสี่คนเลยนะเอามาอยู่เลี้ยง

แต่คุณแม่เขามองอีกมุมเราก็ไม่ทราบความเป็นแม่

แม้กระทั่งศาลท่านเองก็คงอยากให้เหมือนอย่าง

ดิฉันคงจะขออนุญาตก้าวล่วงเท่านี้ขออภัยนะคะ
ถ้าบางส่วนมันเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วถามไปขออภัยนะคะ
แต่ว่าวันนี้ถือว่ามาอีกรอบที่พ่อจะสู้อีกรอบ

เขามีพลังขึ้นมาว่าอย่างไรเพื่อลูกทำ เพื่อลูก ขอให้

คุณมากนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทั้งครอบครัวนะคะ

คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่วันนี้ลาไปก่อน